ความดูเป็นคนไม่ได้น่ารักของคุณเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ก่อนจะเข้ามาเนี่ยชีวิตเนี่ยมันถูกการกลั่นแกล้งมาเยอะมาก
มันมีนาทีไหนของชีวิตที่รู้สึกให้อภัยผู้คนบ้างไหม?
อายุ เลขสี่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเป็นจุดเริ่มต้นทำให้คุณอรนภาสนใจกับเรื่องแฟชั่น และยังจับมันอยู่ยันปัจจุบันฮะ
ผมเนี่ยเป็นคนที่เติบโตมาในยุคประมาณ
ช่วงปีใหม่นี่เป็นแบบว่าเดินกันตั้งแต่เช้ายันแบบว่าดึกเลยอย่างเงี้ยฮะ
งานอะโอ้โห แบบว่าไม่น่าเชื่อแล้วเราก็จะเดินกันทั่วราชอาณาจักร ฮะ
แล้วก็จะมีรายได้ที่ดีมาก แล้วก็มีผู้คนเข้ามาแบบว่าข้างไคล้
แล้วก็มีคนมาจีบแบบเยอะ แยะมากมายเราเราฟุ้งเฟ้อแบบว่าเราหลงตัวเองแบบว่าสุด ฮะ
สุดๆว่าเราเป็นคนเป็น เจ้าหญิงสิ่งที่ผม สงสัยก็คือว่าทำไมทำไมไอ้ภาวะแบบนั้นในปัจจุบันมันไม่มีแล้ว ไม่มี
เราไม่เห็นนางแบบที่เป็นนางแบบชัดๆเพราะทุกคนจะทำงานหลายอย่างรวมกัน
ไม่มีแล้ว มัน จบไปแล้วมันหมดไปแล้วต้องขอบอกอย่างนี้ก่อนมันเพราะ อะไรฮะ
ช่วงของปี แปดสิบ เนี่ย มันเป็นช่วงของเอ่อเรื่องของการที่แฟชั่นเนี่ยเข้ามามีบทบาทในสังคมเรามากจากเศรษฐกิจโลกครับ
โดยที่เราเนี่ยไม่มีการสู้รบ เลิกลากับการสู้รบไปหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสงครามเวียดนาม ฮะ
พอไม่มีเนี่ยผู้ผู้คนก็มีความสุขที่จะแบบบริโภคทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งเรื่องของแฟชั่น
ดังนั้นเนี่ย คนที่เป็นดีไซเนอร์เก่งๆ ก็มาเกิดเอาในยุค แปดสิบ เยอะมาก
มากและ มากที่สุด แล้วมันเป็นช่วงของการสร้างสรรค์เรื่องของแฟชั่น ฮะ
ซึ่งมันเคยหยุดยุติไปตอนสงครามโลกครั้งที่สองอะ นึกออกไหม นะ ฮะ ฮะ
พอหลังจากนี้มันก็มาฟื้นฟูแบบว่ามีความสุขสนุกสนานแล้วก็มีไอเดียเยอะแยะมากมายต่างๆนานา ฮะ
นั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็เป็นอีกประเทศเล็กๆเนี่ยที่ไปดูดซับเอาไอ้สิ่งแบบนี้ของโลกเนี่ยเข้ามาอยู่ในนี้
มันก็จะเกิดในสังคมเล็กๆของกรุงเทพเกิดขึ้นมานั่นก็คือในวงการแฟชั่นเกิดขึ้นครับ
ก็จะมีหนังสือแฟชั่น มีการเดินแบบมีห้องเสื้อมีบูติกเยอะแยะเต็มไปหมดมากมายครับ
คนแต่งตัวเยอะค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนั้นเนี่ยมนุษย์ที่เป็นนางแบบเนี่ยมีน้อยมาก
เพราะว่าผู้หญิงที่จะได้มาตรฐานของการเป็นนางแบบในในคนไทยเนี่ยน้อยจริง
คือต้องผอมต้องสูงผอมมากๆต้องสูงต้องประหลาดต้องไม่สวยเหมือนนางงามต้องทุกสิ่งทุกอย่าง
ผลปรากฏว่ามันก็มีอยู่แค่แค่นี้
พอมันมีแค่นี้เราก็ไม่สามารถแล้วก็โดนจำกัดว่าเราทำอย่างอื่นไม่ได้
นอกจากแกต้องมาเดินแบบอย่างเดียวเพราะเพราะงานแฟชั่นโชว์มันมีเยอะซะจนเราไม่สามารถที่จะไปทำอย่างอื่นได้
พอเราอยู่ในวงการนางแบบอย่างนี้เราจะมีความรู้สึกว่าเราดูเหนือกว่าไม่ว่าจะเป็นหน้าตาและความคิด
ไม่เชยเหมือนดารา เพราะว่าดาราสมัยก่อนจะเชย
เชยเชยจะมี เทรนด์อะไรบาง อย่าง จะ เชย เออ
จะมีเทรนด์เชยเชยจะมีแบบมีอะไรที่แบบอีแล้วพวกเราก็จะแบบฉันไม่ฉันไม่สัมผัสแน่นอน
รู้สึกว่ามนุษย์เผ่าพันธุ์นางแบบเนี่ยจะเป็นคนละประเภทกับพวกดารา
ถูกถูกถูกต้อง แล้วก็ทุกคนก็จะมองเราแบบว่าสุดเอื้อม ฮะ
นึกออกป่ะเออเวลาเราไปไหนเดินไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยเราก็จะดูประหลาดกับคนอื่น
คนบ้าอะไรสูงแล้วก็ผอมได้ขนาดนี้ แล้ว ทุกคนก็จะดูแบบแบบกระตี้วิทย์ใส่พวก เราอะไรเงี้ยมากกว่า อ่า ฮะ
แล้วก็ส่วนมากนางแบบนี่ก็จะแบบมาจากต่างประเทศพูดภาษาอังกฤษได้เป็นลูกครึ่ง
เข้าใจคำนี้ไหม ก็ดูว่าฉันเหนือกว่าพวกเธอหมดทุกเรื่อง นี่ไง อ่าเข้าใจฮะ
ในสายตาผมเมื่อมองไปยังผู้หญิงที่ชื่อว่าม้าอรนภาเนี่ยอย่างแรกที่โดดเด่นมากคือเรื่องเกี่ยวกับแฟชั่น
เรื่องเกี่ยวกับเทรนด์เรื่องเกี่ยวกับการแต่งตัว ผมว่ามันอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งในไม่กี่ข
ที่ทำให้คุณอรนภาเนี่ยอยู่ได้จนถึงปัจจุบัน เพราะว่าในเรื่องการแต่งตัวเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าคุณคุณอยู่ได้ในทุกยุคสมัยอะ อืม
หยิบจับอะไรมาเนี่ยชนะเลิศมากเลยงานศิลปะเนี่ยผลปรากฏว่าพอวันหนึ่งเนี่ยเข้ามาอยู่ในเรื่องของแฟชั่นฮะ
เราก็จะเห็นรุ่นพี่ไม่ว่าจะคุณสมชาย
ใช้วิถีชีวิตยังไงนะของพวกคนวงการแฟชั่น
ครับ คุณคุณตัวกิรติดีไซเนอร์ซึ่งจบมาจากฝรั่งเศส
คุณ ป้องธีรพันธ์ซึ่งมาจากฝรั่งเศส ค่ะ
คุณอะไรต่อหลายๆอย่างอีกตั้งหลายหลาย นี่คือบุคคลระดับตำนานทั้งนั้น
แต่ว่าโหโห โหมันเก๋อะดูวิธีการใช้ชีวิตของเขาสิ
ดูวิธีการใช้ของของเขาสิ ดูนู่นดูนี่สิ
ฉันอาจจะเป็นนางแบบคนเดียวเนี่ยที่แบบรู้พอๆกับนางแบบคนอื่น
แต่ดูดซับมาหมดทุกอย่างเลยอะ ฮะ
แล้วเอามาเอามาใช้เพราะว่าถูกถูกจริตของตัวเองมากอะ
เข้าใจคำนี้ไหมก็มีความสุขมาก
แล้วรู้ลึกรู้จริงเพราะว่าพอเวลาเรารู้เนี่ย
เราก็ฟังเขาบ้างอ่านหนังสือบ้างศึกษาบ้าง
คนนี้มาจากไหนมายังไงชนชาติไหน
แฟชั่นนี่เกิดมาได้ยังไงเพราะอะไรนู่นนี่นั่นนะก็

ก็เก็บมาเป็นข้อมูลจนถึงทุกวันนี้ฮะ
ไอ้เรื่องพวกนี้ก็เลยหลอมรวมกลายเป็นเนื้อเดียวกับออ นภา มากมากมากมันหลอมรวมมาก
จนทำให้ดิฉันเนี่ยเป็นคนที่บ้าเกี่ยวกับเรื่องของ การแต่งตัว
เป็นสาววัตถุนิยมตัวจริงคลั่งไคล้แบรนด์
ดิฉันพูดอย่างนี้มาตั้งแต่เมื่อเริ่มต้นมีกระเป๋าใบแรกที่เป็นแบรนด์เนม
ชื่อว่าเซรุติ
ที่เป็นหมาไอหมากระโจนอย่างเงี้ยไอหมาเกรฮาวฮะ
นั่นน่ะนั่นน่ะใบแรกมีความสุขมาก
ฉันได้ถือใบนี้มีความสุขมาก

ทำงานมาเนี่ยนะเก็บเงินเก็บทองมา
แล้วมาปรุงแต่งให้ตัวเองเนี่ยมันมีความรู้สึกว่า มันสุดๆไปเลย
เป็นคนที่แบบว่าบูชาและคลั่งไคล้แบรนด์เนมมากๆเนี่ยมันจะมีสองความหมายด้วยกัน
ในความหมายชื่นชมก็คือชื่นชมและภาคภูมิใจ
แต่มันจะมีในความหมายในทางเหยียดก็มีแบบนี้มีบ้าแบรนด์ไว้พวกบ้าแบรนด์
ในความหมายในแง่ลบคุณคุณไม่แคร์คุณไม่สนใจ
ดิฉันไม่ได้บ้าถึงขนาดที่เขาพูดว่าบ้า
แต่ดิฉันบริโภคอย่างมีสติทุกครั้ง

กระเป๋าการมีกระเป๋าใบละล้าน เป็น
ล้านดิฉันว่าดิฉันทำดิฉันไม่ซื้อใบละล้าน
นี่ไงเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง อ่า อ่าโอเคโอ เค

คือวิธีการบริโภคแบรนด์เนมของดิฉันเนี่ยดิฉันเนี่ยไม่ได้บ้า
ที่บอกว่ามีสติเนี่ยสาเหตุเพราะว่า
ทุกคนก็จะแบบไปคลั่งไคล้ซื้อ

ฉันเป็นคนที่เรียนหนังสือมาจากฝรั่งเศสก่อน

เราก็รู้ว่ามันคืออะไรมันมาจากไหน
เห็นไหมอยู่ใจกลางเมืองมากเลยเห็นไหมฮะ

เนี่ยเราก็บอกว่าเรารู้ว่ามันคืออะไรมายังไง
เราก็บอกว่าโอเคเราจะมีอย่างนี้สักหนึ่งใบ
แล้วก็จะมีอีกแนวอย่างนี้อีกสักหนึ่งใบ

เป็นอะไรที่มันจะอยู่ไปอีกนาน
และกลายเป็นประวัติศาสตร์ได้
และยี่สิบสีดิฉันไม่ได้เป็นคนบ้า
คนที่คลั่งไคล้บูชาแฟชั่นเขาก็จะชื่นชมคุณ

ไอ้ความสุขกับสิ่งของต่างๆเนี่ยมันมีจุดสิ้นสุดไหม